ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะมีเลขแม่ประพันธ์ใช่ไหม
วันนี้เธอคำนวณเยอะเหลือเกินเชอรี่
โอ้โหเมื่อสักครู่สี่เจ็ดหกสองไปแล้วนะคะ
คราวนี้พี่ฝนธนสุนทรก็ให้เลขเช่นเดียวกันค่ะ

สิบแปด ปีต้องบอกว่าเราอึ้งมากเลยนะคะคุณผู้ชม

พี่ฝนบอกว่าวันเกิดเนี่ยที่ตรงวันเกิด

เพราะว่างานโชว์งานร้องเพลงติดต่อเข้ามาแล้วค่ะ
ซึ่งพี่ฝนเองนะคะก็ต้องซ้อมอย่างหนักค่ะ
เพราะไม่ได้จับไมค์ร้องเพลงบนเวทีมานานแล้วค่ะ
โดยก่อนวันเกิดเจ็ดวันค่ะพี่ฝนกับพี่เอเนี่ยค่ะตะเวนทำบุญทุกที่เลยค่ะ
ไปหมดไหว้นู่นนั่นนี่สร้างโบสถ์สร้างพระโอ้โหเต็มไปหมดค่ะ
ส่วนของขวัญวันเกิดปีนี้ไม่ต้องการอะไรค่ะ
พี่ฝนบอกว่าต้องการปลดหนี้บ้านหลังใหม่กับรถคันใหม่เนี่ยแหละค่ะ
สำหรับของขวัญที่ได้รับในวันเกิดปีนี้นะคะถือเป็นความสุขที่สุด
นั่นก็คือการได้รับงานใหม่นะคะการมาเป็นพิธีกรรายการคู่กัดสะบัดข่าวเนี่ยแหละค่ะ
คุณผู้ชมทุกวันเสาร์อาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีไปฟังเสียงพี่ฝนกันหน่อยค่ะ
ครบรอบเลยวันนี้เลยสี่สิบแปดเต็มเลย

จริงค่ะสี่รอบแล้วค่ะสิบสองสี่เป็นสี่สิบแปดนับไม่ผิด
อยากทำงานเยอะแล้วก็ปลดหนี้ได้เร็วอันนี้คือของขวัญ

ขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพรวันเกิดนะคะ
แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ
โดยเฉพาะช่องไทยรัฐเนี่ยแบบว่าให้ความรักความเมตตา
สำหรับฝนให้ฝนมา ทำอ่านข่าวเนาะใน
อันนี้เหมือนเป็นของขวัญวันเกิดสำหรับพี่ฝนเลยนะ
ที่ไทยรัฐมอบให้นะคะ Happy Birthday ด้วยนะคะ แล้วก็เลข สี่สิบแปด จะอยู่ในใจของแจ็คกะลีนค่ะ แหมโดยเฉพาะงวดนี้ใช่ไหมจ๊ะ